ปฐุมธานีเกิดเหตุลูกเขย
ยิงพ่อตาตัวเองจนเสียชีวิต
เหตุจากเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องสุนัขถูกรถชน
แต่ว่าก่อนหน้านี้เขามีข้อขัดแย้งเรื่องอื่นมาก่อนหน้านี้แล้ว
แต่ว่าเอาเรื่องสุนัขมาพูดคุยกันเพราะว่า
สุนัขถูกรถชนทำไมถึงรถชน
และใครชนก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้น
เป็นข้อถกเถียงกันจนเกิดเหตุการณ์ยิงกัน
มีภาพจากคลิปมือถือด้วยนะครับ

นี่แหละครับเป็นวินาทีที่ลูกเขยยิงพ่อตา
นายโสพลชุ่มสายันอายุห้าสิบสามปี
กระหน่ำยิงนายสำริทอินมาอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี

แล้วก็ยิงนางสาวปียนุษย์ดวงกุลสาอายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นลูกสาวคนกลางของนายสำริทอาการสาหัส

พลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลคลองหลวง

ซึ่งอยู่หน้าบ้านเลขที่ แปดทับสี่ หมู่ แปด
ตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
จากการสอบสวนนางสาวปัญชิกาดวงคูณสา

ภรรยาและลูกสาวของนายโสพล

เรื่องที่มีคนขับรถชนสุนัขบาดเจ็บ

ทำไมพ่อถึงต้องทำแบบนี้รุนแรงอะไรแบบนี้นะฮะ

ที่นายโสพลอยู่ก็หยิบปืนขึ้นมายิงพ่อตา
แล้วก็ลูกสาวคนกลางของพ่อตาเข้าเสียชีวิต

เขาไปพยายามเข้าไปห้ามปรามการถกเถียงกัน
แต่ปรากฏว่านะครับพ่อตาเสียชีวิต
แล้วก็น้องสะพ้ายก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
หมาบ้านนู้นน่ะโดนรถชนแต่ตาลิศเนี่ยไปเอาเก็บ ไปเอามา ตาเขาอะ

ตาเขาเลี้ยงอยู่แล้วเขาก็ไปลากเข้ามา
หาว่า เขาหาว่าทางพวกเนี้ยชนหมาเขา เออแกล้งชนหมา เขาหาว่าพวกบ้านเนี้ยชนแกล้งชนหมาเขา
เขาเขาก็มาด่าประมาณนั้นแหละ

จากแนวทางการสอบสวนก็ทราบว่า

เคยมีปัญหาเรื่องของการแบ่งมรดกที่ดินกันมาก่อนหน้านี้
จนกระทั่งเกิดเหตุสุนัขถูกรถชนบาดเจ็บ
แล้วก็มีการกล่าวหากันไปมาว่ามีคนในบ้านขับรถชน

ก่อนกลายเป็นเหตุสลดใจเหตุเศร้าในครอบครัวนะครับ

มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ดูคลิปนี้แล้วก็สะเทือนใจนะ

เนี่ยฮะ ทำไมพ่อต้องทำแรงแบบนี้

ปืนนะฮะ